ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ในพื้นที่อำเภอศรีชนหลายพื้นที่ระดับน้ำเริ่มจะลดลงแล้ว

ใช่ค่ะตอนนี้สิ่งสำคัญคือเรื่องของการฟื้นฟู
ทั้งสภาพความเป็นอยู่สภาพจิตใจของชาวบ้านให้กลับมาเป็นปกตินะคะ
หน่วยงานราชการเขาคาดการณ์บอกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่มีปริมาณฝนตกหนักที่สุด
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะในสัปดาห์นี้เลย
ไปติดตามกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะคะ รายงานมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดการณ์นะครับว่าที่อำเภอศรีชนวันนี้จะมีปริมาณฝนตกลงมาอย่างหนักมากที่สุดในสัปดาห์นี้ครับ
ขณะที่โรงเรียนวัดเขาน้อยที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก่อนหน้านี้จะกลับมาเปิดการเรียนการสอนวันแรกในวันนี้ครับ
หลังจากเกิดสถานการณ์ฝนตกอย่างต่อเนื่องจนทำให้ชุมชนเขาแก้ว ขออภัยครับทำให้ชุมชนห้วยแก้วตำบลเขาน้อยอำเภอศรีชนได้รับความเสียหาย
ยังคงต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังและงดเดินทางออกนอกพื้นที่
ในกรณีที่มีปริมาณฝนตกลงมาเพิ่มเติมหลังจากนี้
ครับ นอกจากนั้นนะครับในหลายพื้นที่ของอำเภอศรีชนยังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูสภาพให้ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เช่น
กันกับโรงเรียนวัดเขาน้อยซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทุกครั้ง
จนทำให้โรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอนไปกว่าสิบวันแล้วนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ครูและนักเรียนพร้อมส่วนราชการ
ก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนและพร้อมที่จะกลับมาเปิดเรียนอีกครั้งในวันนี้ครับ ส่วนที่ตำบลทุ่งปรังซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
หลังจากมีปริมาณฝนตกเพียงแค่ชั่วข้ามคืนล่าสุดปริมาณน้ำได้ลดระดับลงแล้ว
แต่ชาวบ้านก็ยังไม่ได้ทำการเคลื่อนย้ายสิ่งของลงจากที่สูงนะครับ
และยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะในวันนี้ที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่า
อาจจะมีปริมาณฝนตกมามากที่สุดในสัปดาห์นี้ครับ
ถือเป็นข่าวดีนะครับที่อำเภอศรีชนนั้น
ปริมาณน้ำได้ลดระดับลงแล้วนะครับแต่ทุกคนที่นี่ก็ยังได้แต่ภาวนาว่า
ปริมาณฝนในวันนี้จะไม่ตกหนักตามที่คาดการณ์ครับเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ